คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเคยขับรถขึ้นเขาหรือว่าลงเขาใช่ไหม
อันนี้ที่จะพาไปดูรถคันนี้ที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะ
มันเป็นรถเหมือนรถสองแถวใหญ่ตั้งใจจะขับขึ้นเขาแหละ
แต่จังหวะนั้นมันไหลมันไหลลงมาแล้วบนรถเห็นไหม
อันนั้นสามเณรบวชภาคฤดูร้อนอยู่หกสิบรูป

ใช่ทำยังไงคะให้เห็นทั้งสองมุมเลยค่ะ

จังหวะนี้มุมนี้กล้องหน้ารถจับภาพเอาไว้ได้นะคุณผู้ชม

ระทึกแล้วแต่เดี๋ยวอีกมุมนึงจะได้เห็นเลยว่าสามเณรที่อยู่บนรถอะ
กระโดดหนีตายหรือไหลหรือกระเด็นตกลงมาจากรถนะคะ
แต่การกระโดดลงมาแบบนี้กลัวว่ารถมันจะทับ

นู่นลงไปแล้วอะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะสามเณรที่อยู่บนรถสองแถวนั่นน่ะ

แล้วนี่กำลังจะขับขึ้นวัดภูเขาหลง

แล้วคนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้

ที่วัดภูเขาหลงเส้นทางมันเป็นเส้นลาดชันคุณผู้ชม
มันอาจจะไม่ได้ชันมากนะมันก็ลาดเอียงนั่นแหละ
แต่พอขึ้นเขาลงเขาแล้วรถสองแถวน้ำหนักรถมันเยอะ
เพราะสามเณรอยู่ด้วยนะคะปรากฏเขาบอกว่ารถเบรกแตก
คนขับก็เลยบังคับรถไม่ได้ไงไอ้จังหวะตอนจะขึ้น
แรกมันขึ้นไปได้นิดนึงแล้วแล้วก็หยุดเนี่ยดูจังหวะโค้งนะ
ขึ้นไปได้หน่อยนึง แล้วเหมือนกับจังหวะหยุด ครับ
หลังจากนั้นเหมือนกับเขาคุมรถไม่อยู่แล้วนะคุณบุ๊คคุณขวัญคุณผู้ชม
ตอนแรกหลายคนไม่เชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์เพราะมันเป็นเนินที่ไม่ได้สูง
ไหลลงมาเลยค่ะรถคันเขียวเนี่ยกำลังจะขับตามต่อ
ก็คงตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะนะนี่ไหลไหลไหลไหล
กลัวคนอื่นโดนทับด้วยนะ ชาวบ้านผู้ปกครองแถวนั้น
ตกอกตกใจหมดนะแล้วคนก็ถามว่าเอ๊ะจังหวะที่รถไหลมา
ทำไมสามเณรบนรถดูนิ่งมากเลยอะทำไมดูแบบไม่ตกใจอะไรเหรอ
เขาบอกว่าจริงตกใจนะแต่ว่าทุกคนยังเป็นเด็กไง
ก็เลยอาจจะยังคิดไม่ทันเพราะว่าสถานการณ์มันเกิดขึ้นเสี้ยววินาที

ใช่สามเณรทั้งสองรูปที่กระเด็นตกลงมาจากท้ายรถนะคะ
คนก็ถามเหมือนกันว่าเป็นอะไรมากไหม
เจ้าของเนี่ยมาตอบคอมเมนต์นะคะบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้
สามเณรไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะไม่ได้มีสามเณรที่แบบถึงขั้นอันตรายถึงชีวิตไม่มี
มีแต่บาดพระที่หล่นลงมาเมื่อกี้คุณผู้ชมแล้วโดนล้อรถทับจนเสียหาย
หวาดเสียวนะคะนักข่าวก็เลยไปที่วัดภูเขาหลงค่ะ
ทางขึ้นวัดเนี่ยมันก็มีความโค้งแล้วก็มีความชันเล็กน้อย
อันนี้จุดเกิดเหตุจริงนะ ใช่นี่เราไปสำรวจดูเลยนะ
คือมันยังมีรอยของการที่รถสองแถวเมื่อกี้มันลื่นถลาย
ยาวลงไปที่สวนยางเป็นระยะทางห้าสิบกว่าเมตรนะคะ
แล้วก็มีเศษกระจกไฟท้ายรถแตกอยู่ตกอยู่แถวนั้นด้วย
ซึ่งไปคุยกับทางพระนรนัยธิระสุโธ
บอกว่าตอนที่เกิดเรื่องสามเณรนั่งรถกลับมาจากบินทบาท
เพราะไปบินทบาทตรงเชิงเขาปกติแล้วเนี่ยสามเณรจะเดินขึ้นมาเอง
แต่เมื่อวานนี้เป็นวันที่สามเณรจะลาศิกขา
ผู้ปกครองก็เลยให้สามเณรขึ้นรถกลับมาที่วัดแบบนี้

ตามภาษาเด็กอะครับเขาก็วิ่งขึ้นมา

ตามภาษาเด็กนะครับก็ไม่ได้คิดถึงความอันตราย
ผู้ปกครองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
มันเป็นอุบัติเหตุ อืม
นี่แหละค่ะพระท่านก็บอกแบบนี้นะ

คุณผู้ชมอยากให้ได้ดูคลิปมุมที่รถไหลมาอีกทีนึงค่ะ

นี่แหละจังหวะนี้ที่แบบกรี๊ดกรี๊ดกันทุกคนตกออกตกใจหมดเลยนะ

เพราะว่าคนที่นั่งอยู่ในรถที่จอดอยู่ตรงนี้
เขาเริ่มเห็นการผิดสังเกตของรถบรรทุกเนรแล้ว

ว่าขึ้นไม่ไหวเขาหยุดทำไมสักพักหนึ่ง
คนบนรถผู้หญิงร้องกรี๊ดก่อนเลย

แล้วก็กล้องก็จะเห็นภาพนี้

กล้องก็จะเห็นภาพเมื่อกี้นะครับ
ว่ารถเริ่มมาแล้วก็เนรก็กระโดดแล้ว
เราก็กลัวกลัวนะเนรจะถูกรถทับ

เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบรถคันนี้ต่อไปนะ
ตรวจสอบคนขับตรวจสอบสภาพรถด้วย
ใช่แล้วปกติท่านเนรจะเดินขึ้นอาจจะปลอดภัยกว่า